ติดตามกันต่อกับขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
เรายังคงคุยกันต่อกับเรื่องของอดีตข้าราชการครูที่ตกเป็นผู้ต้องหา
คดีขับรถโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต
ติดคุกมาปีกว่าสุดท้ายเป็นแพ้นะฮะ
ได้เป็นคนผิดจริงวันนี้ตำรวจที่เป็นเจ้าของสำนวนก็
ออกมาชี้แจงเพราะว่าถูกวิภาควิจารณ์จากสังคมอย่างหนักมากทีเดียวครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

ยังต้องตามกันต่อเพราะว่า
ที่ทำรายการขีดเส้นใต้เมืองไทยมาเกือบปีเนี่ย
ผมเน้นย้ำมาตลอดว่าดัชนีชี้วัดความสุขของคนในสังคม
เวลาเขาจะดูว่าสังคมประเทศไหนที่ไหนน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่

แต่เรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญคือความยุติธรรม ของประเทศนั้นๆ
ประเทศที่มีความยุติธรรมสูง
คนทำผิดต้องได้รับโทษ
ชั่วต้องไปอยู่ในคุก
ประชาชนเขามีความสุขครับเขาสบายใจ
แต่ว่าประเทศที่คนทำผิดลอยนวล
มีคนมีอภิษฎเส้นสายเยอะ

ถึงแม้จะไม่เกี่ยวกับเราโดยตรงแต่เราบริโภคข่าวแล้วมีความรู้สึกอึดอัด

ฉะนั้น สังคมจะน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่

เมื่อวานเนี่ยก็หยิบยกเอาเรื่อง
ครูคนหนึ่งที่ติดคุกไปฟรีหนึ่งปีหกเดือน
เพราะถูกกล่าวหาว่าขับรถไปชนกับเขา
และจนกระทั่งคนที่ขี่จักรยานเสียชีวิต
คงจะไม่เล่าซ้ำแล้วเพราะว่าเมื่อวานพูดเรื่องนี้ไปแล้ว
แต่ว่าที่อยากจะนำมาพูดซ้ำก็คือว่า
มีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันเยอะ
ผมอยากจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่า
เวลานี้ สหประชาชาติก็พยายามจะให้แต่ละประเทศ
ไปปรับปรุง เรื่องกระบวนการยุติธรรม
ประเทศไทยเราก็ก็ปรับปรุงไปเยอะนะครับกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
แต่ว่ายังมีปัญหาอยู่คือกระบวนการยุติธรรมขั้นต้น
ในชั้นของตำรวจ โดยเฉพาะเรื่องของการสอบสวน
สำนวนของการสอบสวนข้อเท็จจริงในสำนวนการสอบสวน
เพราะนั่นคือต้นทางที่จะนำไปสู่ กลางน้ำปลายน้ำ
กลางน้ำคืออายการปลายน้ำก็คือศาล
ถ้าเริ่มต้นที่ตำรวจทำสำนวนบูดเบี้ยว
บิดเบือนไม่ตรงข้อเท็จจริง

กลางน้ำปลายน้ำก็มีปัญหา
ก็มีคนคนพูดกันมาอย่างนี้ตลอด
ว่า หนึ่ง เวลาเจอคดี ต้องจ่ายเงิน
ถึงจะไม่มีปัญหา

เท็จหรือจริงพิสูจน์ไม่ได้หรอกครับ

ชั้นพนักงานสอบสวนก็คือ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนมีไม่เพียงพอ
ต่อสำนวนคดีที่ทำอยู่
คนน้อย คดีเยอะ ต้องทำสำนวนเยอะ
ทำมาก เวลาก็ต้องต้องให้ทันตามกำหนด
ถ้าทำสำนวนช้าอืดไม่ทันตามกำหนด
ผู้บังคับบัญชามาตรวจเจอเข้าก็ถูกลงโทษ
ฉะนั้นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้
สำนวนการสอบสวนบูดเบี้ยว

แต่ว่าความรอบครอบมีไม่เพียงพอ
เพราะ ขณะนี้ในวงการตำรวจรู้กันอยู่ว่า
พนักงานสอบสวนแต่ละโรงพักมีปัญหาทั้งนั้น

เมื่อวานเรื่องที่เราเรียกร้อง

ให้กับครูชื่อจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
ติดคุกไปหนึ่งปีหกเดือน
กว่าจะความจริงจะปรากฏว่า
เธอไม่ใช่ไม่ใช่คนขับรถคันนั้น
ไม่ได้เป็นเจ้าของรถไม่เกี่ยว
ติดคุกอยู่หนึ่งปีหกเดือน

สังคมวิภาควิจารณ์กันมากนะครับ แต่ว่ามันน่าแปลกไหมล่ะครับ
เรื่องแบบนี้เนี่ยฟังดูปฏิกิริยาจากตำรวจ
คล้ายกับว่า มันเป็นเรื่องความผิดที่ เกิดขึ้นได้
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นได้
ถ้าตำรวจคิดอย่างนี้ ความหวังที่อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลง มีน้อยครับ
เราอยากเห็นว่าเมื่อมีเรื่องอย่างนี้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมา
ลองลงมาผู้บัญชาการภาคทุกคนต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้
ทุกคนจะต้องทุบโต๊ะว่าเฮ้ย มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
แล้วทุกคนจะบอกว่านี่เรื่องใหญ่
แต่ถ้าทุกคนในวงการตำรวจพูดกันเสมือนว่า
มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรอก
มันก็เคยมีและเกิดขึ้นได้
อ้าวถ้าแบบนี้ก็แปลว่าทัศนคติที่คุณมองต่อความผิดพลาดเนี่ย
ชาวบ้านเขาไม่อุ่นใจหรอกครับ
ฉะนั้น วันนี้เนี่ยมี ตำรวจสองท่านที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
คนหนึ่งเป็นผู้บังคับการภูทรจังหวัดนครพนม
ท่านบอกว่า เบื้องต้นจะต้องรอคำสั่งของศาลชั้นต้นในการพิจารณารื้อคดีใหม่ตามกระบวนการยุติธรรม
ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าการสอบสวนเป็นไปตามขั้นตอนนี่
พบว่าการสอบสวนเป็นไปตามขั้นตอนแต่ส่วนของความผิดพลาดหรือเป็นเหตุ ให้จำเลยติดคุกนั้นจะต้องไปดูในรายละเอียด
อีกครั้งหนึ่ง ฟังเสียงก็ ก็เรียบเฉย คือไม่ได้มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
อ้าวตำรวจคนทำสำนวน ชื่อ พันตำรวจโทธนงศักดิ์ โพนงปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้กำกับสอบสวนสภ.คำชะอี
ไปช่วยราชการที่สภ.พึ่งแดดอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร
แล้วเป็นอดีตตำรวจประจำสภ.เรนูนครจังหวัดนครพนมเจ้าของสำนวนคดีดังกล่าว
ท่านก็ชี้แจง ว่า เมื่อค่ำวันที่สิบเอ็ดมีนา
ขณะที่ตนเข้าเวรพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งเหตุรถยนต์ขับรถชนจักรยานยนต์สองล้อ
มีผู้บาดเจ็บ ก็ไปตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์โดยผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บ
พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลนาแก่และเสียชีวิต
ส่วนรถยนต์ที่ชนเนี่ยหลบหนีไป
จากการสอบพยานสามปาก สอบเจ้าของรถ ตรวจสอบรถ
มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน มาตรวจสอบระหว่างจักรยานสองล้อกับรถยนต์
ปรากฏว่าเข้ากันได้ในช่วงสูงต่ำ
เข้ากันได้ในช่วงสูงต่ำ
ก็เลยขอป้ายทะเบียนรถยนต์และจักรยานยนต์สองล้อ
ส่งพิสูจน์หลักฐานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกทม.
ผลออกมาว่าเป็นสีเดียวกันเข้ากันได้
จึงออกหมายเรียกไปยังผู้ถูกกล่าวหาคือครูคนนี้
ยืนยันว่าได้ทำตามไปอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานเชื่อมโยงได้ทุกขั้นตอน
ไม่มีเลสในไม่ได้เรียกร้องรับผลประโยชน์จากผู้ใดทั้งสิ้น
แต่ว่าแหมพอไปอ่านในคอลัมน์ เปลวสีเงินไทยโพสต์วันนี้
เปลวสีเงินได้ ได้หยิบเอาสิ่งที่ครูจอมทรัพย์ คุยมาให้สัมภาษณ์
ซึ่งไม่ตรงกับที่พนักงาน สอบสวนบอก
คือพยานเนี่ยบอกว่าคนขับรถเป็นผู้ชายแต่ว่าพอดูในสำนวน
ถูกตัดออกจากสำนวนไม่มีคำว่าคนขับเป็นผู้ชายตามที่พยานบอก
สีของรถ สีของรถ ของคุณจอมทรัพย์กับสีที่ติดจักรยานยนต์เนี่ย
เธอก็บอกว่ามันไม่ตรงกันมาตั้งแต่ต้น
แล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานตรวจก็ไม่มีร่องรอยว่ารถของเธอถูกชน
ฉะนั้นสิ่งที่ครูจอมทรัพย์พูด กับสิ่งที่ตำรวจเจ้าของสำนวนพูดไม่ตรงกัน
แต่สิ่งที่ครูจอมทรัพย์ให้สัมภาษณ์โทรทัศน์บางช่องเนี่ย เขาแก่เทพออกมา
เธอไปว่ายังไงล่ะ เธอบอกว่าเจ้าหน้าที่กับเพื่อนนักโทษ
ถามว่า ทำไมไม่ยอมจ่ายเงิน ทำไมไม่ยัดเงินจะได้จบจบ
ถ้าเสียเงินให้ตำรวจแต่แรกเรื่องก็ไม่ยาวขนาดนี้
เราเสียใจทำไมคนส่วนใหญ่คิดแบบนี้
ทำไมเลือกที่จะจบง่ายๆแบบนั้น ทำอย่างนั้นตำรวจก็ได้ใจสิ
เออ คำพูดของครูจอมทรัพย์บอกอะไรล่ะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด แต่ว่าคำพูดแบบนี้คนก็พูดกันเยอะ
ว่าทำไมไม่ยอมเสียเงินให้ตำรวจ เรื่องจะไม่จบแบบนี้
และที่ครูจอมทรัพย์ยืนยันมาตลอดว่าเธอไม่ยอมจ่ายเงินเพราะคิดอยู่แต่ว่า
ไม่ได้ทำผิด นอนอยู่บ้านเฉย ไม่ได้ไปชน
ฉะนั้นเมื่อมั่นใจในความสุจริต ก็ไม่ต้องไปทำอะไร
ไม่วิ่งเต้น ปฏิเสธอย่างเดียว แต่สุดท้ายขึ้นมาโดยสำนวนที่บูดเบี้ยวเนี่ยแหละ
ส่งผลให้ศาลต้องลงโทษตัดสินสามปีสองเดือนติดคุกจริงหนึ่งปีหกเดือน
ตอนนี้รอดออกมาแล้ว ผมเอาเรื่องนี้มาย้ำอีกทีหนึ่งนะ
ว่าถ้าเรื่องแบบนี้ตำรวจยังคิดว่า เป็นเรื่องปกติ มันเกิดขึ้นได้
ไม่มีอะไรที่ผิดพลาดตรงไหน ถ้าอย่างนี้สังคมนี้ไม่น่าอยู่
และจะทำยังไงที่จะให้คนได้มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม
แล้วทำยังไงที่จะให้มีการปฏิรูป กระบวนการสอบสวนอย่างจริงจัง
ก็คิดกันเถอะครับนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
หวังว่าเวลาที่คุณครูใช้พิสูจน์ปีกว่า
จะช่วยทำให้สะเทือนวงการกระบวนการทางกฎหมายบ้างนะฮะ
ไม่เฮ้ยไม่ให้อะไรเลยแบบยังเฉย
บอกบอกแค่อย่างเดียวว่าไม่ได้การแกล้ง เออ